ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
คือคนที่ควรที่จะมีแรงกำลังมากพอ
ที่จะทำงานหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
แต่ถ้าเสาหลักของบ้านถูกกัดกร่อนด้วยโรคภัย
ครอบครัวจะเดินต่อไปได้อย่างไร
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชีวิตของโต๊ะถึงจะล้มมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง

เพราะโต๊ะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ให้พวกเขามีอยู่มีกิน
มีเงินไปเรียนหนังสือต่อไป
ทุกวันนี้สุขภาพฉันก็ไม่ค่อยดี
มันมีปัญหาเรื่องกระดูกคอเนี่ย
เมื่อประมาณห้าปีก่อนกระดูกคอมันแข็งทำอะไรก็ไม่ได้

หรือมีอาการที่ว่าปวดกระดูกข้างหลัง
ไปหาหมอหมอบอกกระดูกคอเสื่อม

ก็ต้องไปยืมตังค์คนมากินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังมานั่งร้องไห้ว่าลูกหลานก็ไม่มีตังค์กิน
หลังจากผ่าตัดคอได้ปีหนึ่ง

เวลากินข้าวก็มองไม่เห็นกับข้าวว่า
กับข้าวมีอะไรมั่งพอตักไปก็ไม่รู้ว่ากินอะไร เวลาไปขายของควันไฟเข้าตาเยอะจ้องไปใน
ก็มองไม่เห็นว่าเนื้อสุกหรือเนื้อดิบ ไปให้หมอดูหมอเขาก็บอกว่าเป็นต้อกระจกมองไม่เห็นแล้วงอมแล้ว ก็หมอก็สั่งผ่าเลยค่ะ
พอผ่าตัดตามาแล้วก็มาพักพื้นที่บ้าน
งานทำไปเป็นรับจ้างซื้อของมั่งอะไรมั่งก็ได้กินกันไป
ไหนจะผ่าคอไหนจะผ่าตา
หลังจากนั้นก็มีข้อเข่าเสื่อม

ไปไหนต้องมีคนจูงคนอะไรต้องถือไม้เท้า
เดินไม่ค่อยได้แล้วเดินแกก็จะขาพลิกก็ล้มบ่อย
หมอเขาก็จะบอกว่าให้ผ่าตัดเข่านะ
ข่าวมันใช้ไม่ได้แล้วเสื่อมหมด
ผ่าตัดเข่าเราต้องเสียอย่างน้อยสองหมื่นหรือสามหมื่น
เวลานอนก็ปวดเข่ามากเลย
เวลายืดมาพองอมาเนี่ยปวดร้องไห้แบบไม่ถูกเลย
ทุกวันนี้โต๊ะก็มีอาชีพขายบาร์บีคิวเนื้อสเต๊ะ

ขายตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงห้าทุ่ม
ถ้าไม่ขายก็ลูกหลานก็ไม่มีจะกิน
ฉันเป็นน้องสาวของโต๊ะอาอายุห่างกันสิบแปดปี
ตอนนี้เขาร่างกายไม่ดีทำอะไรก็ไม่ได้
ฉันก็เลยมาช่วยเขาแล้วก็พาหลานมาด้วย
ฉันก็ช่วยเขาปอกสับปะรดหั่นพริกหั่นมะเขือ
ช่วยเขาทำทุกอย่างเสียบเนื้อเต๊ะไก่สะเต๊ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอโตเอาของไปขายหนูก็ไปช่วยขายครับ
ผมบอกลูกค้าว่ามีเนื้อสะเต๊ะ
มีไก่สะเต๊ะมีบาร์บีคิวอร่อยมากเลยครับ

ลูกคนพิการน้องนาเดียน่ะ ต้องดูแลตลอดเวลาไหนจะป้อนข้าวไหนจะอะไรทุกอย่าง ต้องดูแลน้องเดีย
ยันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงถึงเที่ยงคืน
ก็เราต้องป้อนข้าวสามเวลาให้กับน้องเขา
เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็ป้อนนมค่ะ

ลูกเขาพิการเป็นแบบโรคพิการซ้ำซ้อน

และอย่างหนึ่งเขาต้องกินยาตลอดเลย
เขาจะมาทำช่วยเรามากก็ไม่ได้

โต๊ะกับน้องนาเดียกิ้งล้ม
โต๊ะไม่สามารถที่จะอุ้มไอนาเดียได้
ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่กลับไปทำงานอีก

แก่แล้วแล้วแกต้องมานั่งเข็นของขายให้เราอีก

เราก็ลำบากใจเหมือนกันเราก็อยากทำงาน
อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
คือว่าเราต้องมาเลี้ยงลูกพิการค่ะ
มีวันหนึ่งที่โต๊ะเข็นของไปคนเดียว
เห็นไปเห็นมามือมันชา
พอมือมันชามันก็ไม่มีกำลังที่จะเข็นไปแล้ว
ยังไม่ทันจะถึงที่ขายของเลย

ของหล่นกระจายเกลื่อนถนนเลย

เป็นสินเขาด้วยแบบว่าเอาเนื้อเข้ามาก่อน
ตอนนั้นน่ะเครียดมากเลย
หลานสาวอีกคนนึงชื่อหนูนา

จนกว่าไม่มีเงินจะส่งอะไรอย่างนี้

กลัวว่าเราจะไม่มีตังค์ให้กับหนูนาเรียน

ก็เบาแรงยายไปเยอะเลย

ทุกวันนี้หนูก็พยายามตั้งใจเรียน

ถ้ามีเกรดดีๆหนูก็จะไปเอาเกรดนี้
ไปเข้าโรงเรียนได้แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเทอมค่ะ
จะได้ไม่ต้องลำบากโต๊ะด้วยค่ะ
หนูฝันว่าหนูอยากจะเรียนจบถึงป.ตรีค่ะ
ทำงานดีเอาเงินมาให้พี่กับแม่

ที่แม่ค่ะแล้วก็โต๊ะค่ะ

ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนทำงานหนักแค่ไหน
ก็ ทำค่ะแต่ก็จะสู้ค่ะ
ตัวอาก็เขาไม่ดี
พอเวลาโตอาเขาเดินเขาต้องใช้ไม้เท้า
หนูเป็นห่วงตัวอามากเลยครับ

ก็เป็นห่วงแกอยากให้แกได้สบาย
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะมารักษาตัว

เราก็อยากจะทำร่างกายให้เราแข็งแรง
ทำมาหากินเราก็จะคล่องขึ้น
ถ้ามีเงินเหลืออีกเราก็จะเก็บไว้ให้น้องนา
เรียนหนังสือจบไปเขาจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขา

ครับ

เหนื่อยมากแต่ก็ต้องทนเพื่อหลานเพื่อลูก
ถ้าโต๊ะไม่ขายของลูกหลานก็ไม่มีกิน
โตทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะครับ
เกือบสิบปีแล้วค่ะ
สามีโต๊ะเสียโต๊ะก็ลำบากแบบว่า

เข็นของไปอยู่ดีแล้วทำไมเกิดรถเทขึ้นมัน

เข็นเนื้อเข็นเนื้อแล้วก็แบบว่ามือมันชา
แล้วขาสาวว่าปวดแล้วก็เดินโยกเยก
มันก็เลยเหนียวรถฟ่ำลงไปเลยค่ะ

แล้วก็ของฟ่าหมดเลยทั้งรถเลย

ติดสันหลังแล้วก็ตะโพก

ค่ะ ล้มทั้งยืนเลยค่ะ
แล้วค่าของที่ไปเชื่อเขามาว่าไงกันล่ะครับ

ออกมาเจ้าของเนื้อน่ะ
เขาก็ให้ติดแล้วก็ค่อยผ่อนเข้าไป

ทำไมไม่ให้ลูกสาวไปช่วยขายอะ
ลูกสาวเขามีลูกพิการ

เขาก็แบบว่าต้องดูแล
เขาก็ช่วยโต๊ะซื้อของซื้ออะไรมาขาย
เพราะเขาก็ลำบากเหมือนกัน

ช่วยค่ะช่วยแล้วแต่ว่า ไม่มีคนดูลูกค่ะ
น้องนาเดียเนี่ยก็คือพิการเรื่องอะไรครับน้องบอล
ซ้ำซ้อนค่ะ แล้วก็

แล้วก็สมองของน้องเขามีครึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีโรคบอจืดแล้วก็ไทรอยด์ค่ะ

เต็มที่ก็ได้แค่สองชั่วโมง

มะเหมือนกัน แล้วค่าจ้างยังไงครับหนู ใช่ค่ะ
ก็ร้อยหนึ่งบ้างร้อยห้าสิบบ้าง ก็จะแบ่งมาคนละครึ่ง
แล้วก็ที่เหลือมาก็จะซื้อแพมเพอร์แล้วก็นมแล้วก็โจ๊ก
เห็นเขาต้องทำงานหนักแล้วเหนื่อยขนาดนี้หนูรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสงสารค่ะรู้สึกเห็นใจแม่เห็นใจมาก
ก็รักแกแต่ว่าเราไม่สามารถช่วยได้ค่ะลูกเราพิการ
วันนี้บอลมีอะไรที่อยากจะพูดกับมะไหม
มาเขารักม้านะขอบคุณมาก
ขอให้เจริญนะลูก
ก็รักแกนะ ดูแลลูกให้ดีมาอายุไป
หนูนาตอนนี้กี่ขวบแล้วคะลูก

หนูนาเป็นลูกของ ของบอลก็เป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนเล็ก ใช่ค่ะ รุ่นคนโตนะครับ มาบอล
เห็นบอกหนูนาช่วยอะไรโต๊ะได้บ้างลูก
ก็ทำ ขยันไหมโต๊ะเขาขยันไหม ใช่ค่ะ เขาขยันก็คนแถวบ้านเขาจะบอกเลยลูกหลาน
ตาอานิสัยดีมากเลยไม่เที่ยวไม่เก
เข็นของขายเขาก็จะชมตลอดเลย
หนูเอาเวลาวันไหนบ้างลูกที่ไปช่วยโต๊ะแบบเต็มเลยมีไหม
เสาร์อาทิตย์ค่ะ วันหยุด เหรอลูกเหรอ
ทำงานหนักขนาดนี้รู้สึกเหนื่อยไหมลูก

ท้อไหม ไม่ท้อค่ะ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะกลับมาถึงบ้านก็ยังช่วยดูแลพี่อีก
ช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำค่ะแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมค่ะ
เรียนดีด้วย ขยันด้วย เรียนดีค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะจะได้เป็นเสาหลักของครอบครัวได้อีกคนนะลูกนะ
โต๊ะซะบ้างโต๊ะอะจริงไม่ได้อยู่ใกล้ใช่ไหมครับก็อยู่ ไม่ค่ะ
แต่ก่อนก็อยู่กับเขาแหละค่ะแบบว่าตอนเด็กอะ พอแต่งงานไปก็ไปอยู่ อยู่กับบ้านสามีอะค่ะ

ทุกวันนะคะ ก็เขา สนิทกันมากแค่ไหนครับ
ก็เหมือนแม่เราเพราะเขาเลี้ยงเราตั้งแต่เด็ก

ห่วงค่ะเพราะว่าเขาร่างกายไม่ค่อยดีแต่ก่อนเขาแข็งแรงเราก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เขาจะดูแลโต๊ะตลอดเลย เพราะโต๊ะร่างกายไม่สมประกอบ
มาถึงหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยน่ารักมากเลยนะเวลาเขาคุยอะไรอะ

ตอนเล็ก กี่ขวบแล้วครับสวัสดีครับตอนเล็กกี่ขวบแล้วครับ
เจ็ดขวบแล้วครับ ตอนเล่นช่วยโต๊ะทำอะไรบ้างครับลูก
จะเรียกคนซื้อเนื้อเต๊ะไก่สะเต๊ะบาร์บีคิวอร่อย

เนื้อเต๊ะไก่สะเต๊ะบาร์บีคิวครับ

ดีใจไหมเวลาลูกค้ามาซื้อของอะลูก

เหนื่อยไหมลูกเวลาไปขายของเหนื่อยไหม

โถพ่อคุณตัวกระจ้อยหนึ่ง

เหรอเก่งมาก
โต๊ะครับที่มาในรายการของเราจริงแล้ว
ตอนนี้วิกฤตที่มันเกิดและเป้าหมายจริงคืออะไรครับ?
คือแบบว่าต้องค้าขาย
ต้องให้หลานกินให้ลูกกิน
ให้ส่งหนูนาค่าโรงเรียน
โต๊ะก็ร่างกายไม่สมประกอบแล้ว

ถ้าเกิดว่าวันนี้ได้เงินไปโต๊ะจะเอาเงินไปต่อชีวิตตรงไหนก่อนครับ

ไปทำข่าวให้มันร่างกายแข็งแรงเราก็จะได้มีชีวิตต่อไป
แล้วก็จะเก็บไว้ให้หนูนาเรียนมั่ง
แล้วก็จะให้หลานให้หลานไปโรงพยาบาลมั่ง
ไว้ไว้กินลงทุนค้าขายบ้าง
ไม่ต้องไปติดหนี้ไม่ต้องไปติดเนื้อติดไก่เขา
คุณผู้ชมครับหัวใจของหัวหน้าครอบครัวอย่างโต๊ะอะ
อยากจะพุ่งทะยานออกไปทำงานทุกอย่างเพื่อดูแลครอบครัว
แต่กลับถูกกักขังอยู่ในร่างกายที่

รายการเราจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่โต๊ะอะและครอบครัว
จะมาสู้เพื่อโอกาสในการดูแลชีวิตของทุกคน
ช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจให้พวกเขาพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อให้สำเร็จ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เสียบบาร์บีคิวไก่และเนื้อจำนวนยี่สิบสี่ไม้ภายในเวลาสามนาทีครับ